วันนี้มาเริ่มที่เรื่องของการท่องเที่ยวของไทยกันก่อน
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าการท่องเที่ยวของไทยนั้นยังคงขยายตัวได้ดี
ยังคงไปได้สวยแต่ว่าเพื่อให้เติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เรื่องของการวิจัยเรื่องของตลาดการท่องเที่ยวเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากครับ
มากค่ะ
ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ

จากก่อนหน้านี้ได้ร่วมกันกับสี่หน่วยงาน
ซึ่งทำการวิจัยก็จะทำให้มีฐานข้อมูลขนาดใหญ่

กับเรื่องของการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมากขึ้นครับ ททท.จัดตั้งศูนย์วิจัย ที เอ ที ไอ ซี ขึ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งนี้ก็คือเราต้องการให้เป็นศูนย์สำหรับรวบรวมวิเคราะห์แล้วก็นำข้อมูลทางด้านการท่องเที่ยวซึ่งมีความหลากหลายมากเนี่ยมาใช้ประโยชน์เป็นศูนย์ที่เราจะให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทั้งหมดได้ไป
งานร่วมกันนะครับ แนวโน้มท่องเที่ยวปีนี้ตั้งเป้ารายได้จากการท่องเที่ยวเติบโตร้อยละแปดนะครับ
มีนักท่องเที่ยวประมาณสองล้านสี่แสนคน
คิดเป็นรายได้จากการท่องเที่ยวต่างชาตินะครับสองในสามของรายได้ทั้งหมด
ศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดการณ์ว่าตลาดนักท่องเที่ยวต่างชาติในไทยจะมีประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง ล้านคนเติบโตร้อยละห้าถึงร้อยละแปดครับ